คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานี

แต่ว่าเจ้าของบ้านเก่าไม่ยอมย้ายออกค่ะ
แล้ววันนี้เขามาเจรจานะคะเพื่อ

แต่สุดท้ายเนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะหลังก่อเหตุเสร็จมือปืนเนี่ย
แล้วตำรวจก็ล้อมบ้านหลังนี้ไว้
ถึงตอนนี้ค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
นะคะบ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดศูนย์หก
เป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวนะคะมีหญิงสาวนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
ก็ต้องปิดล้อมพื้นที่แล้วเจรจาให้ผู้ก่อเหตุที่เข้าไปซ่อนตัวในบ้านเนี่ย
วางอาวุธแล้วมามอบตัวผ่านไปแล้วก็ยังไม่มอบตัวนะคะ
ทางภูมิกับไปยืนเจรจาก็ไม่มีการตอบรับผู้ก่อเหตุที่อยู่ในบ้าน
ตำรวจกับกู้ภัยไปนำร่างของผู้หญิงคนนั้นออกมาเพื่อปฐมพยาบาล
ซึ่งทราบชื่อภายหลังก็คือนางสาวกมลพรดอนทองอายุห้าสิบสองปีนะคะ
แต่ว่าเธอถูกคมกระสุนยิงเข้าที่ศีรษะและลำตัวถูกอวัยวะสำคัญค่ะ
ก็ส่งผลให้สุดท้ายแล้วเธอเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าผู้ตายมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากธนาคารได้ปีนึงแล้ว
แล้วมาวนเวียนบอกให้เจ้าของเก่าเนี่ยให้ย้ายออกก็มีการเจรจากันหลายครั้ง
วันนี้เนี่ยผู้ตายมากับลูกสาวแต่พอมาถึงผู้ก่อเหตุก็เอาปืนออกมายิง
เสียงปืนเนี่ยชาวบ้านบอกดังประมาณสี่ห้านัด
หลังจากนั้นผู้ตายล้มลงผู้ก่อเหตุก็มายิงซ้ำอีกแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
สำหรับผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณยี่สิบปีแล้ว

ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยลูกสาวเคยมารับไปอยู่ด้วยหลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมไป
มีที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาหาให้อยู่ ก็คือว่าคนที่ยิงเนี่ยเป็นบ้านเจ้าของบ้านหลังหลังนี้ อ่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยบ้านโดนยึด แล้วคือก็ขายทอดธนาคารคือขายทอดตลาดไปแล้ว เป็นเจ้าของเก่า ใช่

ซื้อได้ประมาณปีที่แล้วเนี่ยแหละ
แล้วเขาก็คือมาบอกให้ย้ายออก

แล้วมาครั้งนี้เขาเอาปืนออกมายิงเลย

เขาวิ่งมาไอ้ตรงลูกละนาดเนี่ยมาล้ม
พอล้มเลยเขาก็เข้ามายิงปั้งปั้งปั้ง

ตอนนี้ตำรวจก็ยังล้อมอยู่นะคะ
ตั้งแต่ตอนช่วงเกิดเหตุเนี่ยค่ะนะคะล้อมไปด้วยเจรจาไปด้วย

จะพบว่ามีหมายสารจังหวัดธัญบุรีที่มีการฟ้องร้องกัน
เนี่ยค่ะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไม่ยอมออก ครับ
เป็นการฟ้องร้องกันระหว่างนางสาวกมลพรผู้เสียชีวิตกับนายเดชา
ในฐานความผิดจงใจขัดขืนหมายบังคับคดีค่ะ
และคุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณระวีการแก้ววิจิตร

เธอรายงานมาจากจังหวัดปฐุมธานีครับ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะนานร่วมสองชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
ที่นายเดชาอายุหกสิบห้าปีใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดนะคะ
ยิงนางสาวกมลพรอายุห้าสิบสองปี
เสียชีวิตภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านคลองสิบเอ็ดจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ออกมามอบตัวนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดด้านหลังกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็จะเห็นว่า
ชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะของจังหวัดปฐุมธานี
กำลังระดมกำลังนะคะพร้อมกับอาวุธครบมือ
ในการที่จะเข้าไป ช่วยในการเจรจานะคะ
เพื่อที่จะให้นายเดชานั้นออกมามอบตัวค่ะ
ซึ่งการเจรจาครั้งนี้นะคะนำโดยทางผู้กำกับสพธัญบุรีนะคะ
ในการที่จะใช้ทรโขงนะคะเป็นเครื่องกระจายเสียงนะคะ
แล้วก็พยายามพูดคุยกับนายเดชาอย่างละมุนละม่อมนะคะ
เพื่อที่จะขอให้เขาเข้ามอบตัวนะคะ
แต่ว่าการเจรจาเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะหลายครั้งแล้ว
โดยทางผู้กำกับเองเนี่ยก็มีการพูดผ่านโทรโขงนะคะ
เสียงตามสายเนี่ยนะคะเข้าไปประมาณสามถึงสี่ครั้งแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปย้อนดูภาพบรรยากาศก่อนหน้านี้
เราได้บันทึกภาพไว้ตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเจรจาค่ะ
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะจะมีการเจรจาไปหลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ก็ทางนายเดชาไม่มีท่าทีหรือว่าส่งสัญญาณกลับมา

ซึ่งเมื่อล่าสุดณขณะนี้นะคะ
ทางชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะ

แล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนเข้าไปแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดนะคะ
ค่ะเป็นการยิงออกมานะคะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะได้ ขอร้องให้สื่อรวมไปถึงชาวบ้านนะคะ
หลบอยู่ในที่ปลอดภัยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศสดสดนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้น ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่าน
คลองสิบเอ็ดธัญบุรีนะคะตำบลบึงน้ำรักจังหวัด
เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะคะ ต้อง ใช้ยุทธวิธีในการที่
จะต้องเข้าไป พูดคุยกับ นายเดชาด้านในนะคะ
หลังก่อนหน้านี้มีการพูดคุยอย่างละมุนละม่อมไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา
จนถึงณขณะนี้นะคะเวลาสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ก็ ประมาณ
ชั่วโมงแล้วนะคะ ครับครับมันหลบอยู่บล็อกอยู่ ครับ หัวหน้าหน้าหลบ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดสดนะคะที่ทางไทยรัฐทีวีเกาะติดนะคะ แล้วก็
เก็บภาพบรรยากาศให้ คุณผู้ชมได้ ดูกันนะคะ
แน่นอนค่ะว่า จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะชายอายุหกสิบห้าปีนะคะ
ทราบว่านะคะเขาเป็นเจ้าของบ้านเดิมนะคะ
และทางผู้หญิงที่เสียชีวิตหรือนางสาวกมลพร เป็นเจ้าของบ้านใหม่ที่ซื้อบ้านจาก ทางธนาคารนะคะ

แต่ว่า ก่อนหน้านี้นั้นได้มีการ เข้าไปเจรจากับ นายเดชานะคะ

ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงตอนนี้ก็เลยระยะเวลา
ในการที่ตัวของนายเดชานั้นต้องออกจากบ้านแล้วนะคะ
แต่นายเดชาก็ยังไม่ยอมย้ายออกจากบ้านนะคะ
เนื่องจากว่าอ้างว่าตัวเองป่วยบ้าง
รวมไปถึง อ้างเรื่องของไม่อยากย้ายไปอยู่ด้านนอกนะคะ
ซึ่งเราก็ได้รับรายงานจากลูกของ นายเดชานะคะ
ว่ามีการพยายามที่จะมารับพ่อไปอยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่าทางนายเดชาไม่ยอมออกมาอยู่ด้วยกันด้านนอกนะคะ
นะคะ

นอกจากนี้นะคะก็ได้รับรายงานค่ะว่าเมื่อช่วงเช้านั้นทางนางสาวกมลพรนะคะได้เข้ามาที่บ้านหลังนี้เพียงลำพังนะคะโดยที่ไม่ได้แจ้งทางหลานหรือว่า
ลูกสาวนะคะ ซึ่งการเจรจานั้นก็ แน่นอนค่ะว่าทางชาวบ้านก็มีการคาดเดานะคะว่าทางนางสาวกมลพรนั้นอาจจะมีการเข้าไปพูดคุยถึงเรื่องเดิมรวมไปถึงมีการถือหมายสารนะคะเข้าไปพูดคุยกับทาง นายเดชาด้วยค่ะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะยังต้องรอตรวจสอบก่อนว่าการเจรจาณช่วงเวลาก่อนจะเกิดเหตุนั้นเป็นการเจรจา
ส่งผลให้ตัวนายเดชาเกิดความโมโหนะคะแล้วก็จนก่อเหตุในที่สุดนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่มีการนำ โพลิสไลน์นะคะมาปิดกั้นไม่ให้ คนที่ไม่เกี่ยวข้อง
นะคะเข้าไปในระยะที่ไม่ปลอดภัยนะคะมีการตั้งป้าย
นะคะ เพื่อที่จะขอความร่วมมือสื่อมวลชนเองรวมไปถึงชาวบ้านนะคะ
หน้าที่ของชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดปฐุมธานีร่วมกับทาง
เจ้าหน้าที่สพธัญบุรีในวันนี้นะคะ
โดยขณะนี้เนี่ยก็มีลูกสาวรวมถึงหลานสาวนะคะที่ได้เดินทางตามไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันตรงกันค่ะ
ซึ่งทางลูกสาวกับหลานสาวก็ยืนยันตรงกันนะคะว่า
มีการพูดคุยกับคุณลุงแล้วหลายครั้งนะคะ

คุณผู้ชมค่ะณขณะนี้นะคะก็ร่วมสามชั่วโมงแล้ว
เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมสดนะคะ

ที่มีเสียงปืนดังออกมานะคะเป็นการยิงสวนออกมานะคะ
ยิงสวนเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังตึงเครียดอยู่
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวียังเกาะติดสถานการณ์นะคะ
ว่าทางนายเดชาจะออกมามอบตัวเมื่อไหร่นะคะ
หากมีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานกลับไปค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรายงานจากพื้นที่ย่านคลองสิบเอ็ดจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

ในระหว่างที่คุณระวิการรายงานสดนะครับ

เข้าไปในบ้านนะครับผู้ก่อเหตุยิงสวนออกมาครับคุณผู้ชมเกาะติดไทยรัฐทีวีนะครับทันทีที่มีสถานการณ์สำคัญเราจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งครับ